ต่อกันที่การชั่งน้ำหนักที่ค่ายมวยเกรดกิลินนะคะ
ก่อนที่ศึกกำปั้นสถานโลกปานเจริญการช่างค่ะ
คู่เอกนะคะฟ้าลั่งจูเนียเรือใบไข่มุก
พบกับออลีซิเวสเตอร์จากฟิลิปปินส์นะคะ
ซึ่งผ่านพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ทั้งคู่
ก็พร้อมที่จะชิงเข็มขัดรุ่นฟลายเวทหนึ่ง
เวท ไอ บี เอฟ Pan Pacific ค่ะ ซึ่งดรเจมี่เอกรัฐชัยโชคช่วงนะคะ
โปรโมเตอร์ผู้จัดก็บอกค่ะว่านี่เป็นการขยับเวทมาในรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์
ครั้งแรกของฟาลันจูเนียก็เชื่อว่าพลังกำปั้นจะหนักกว่าเดิม
รวมถึงรูปร่างที่ไม่เสียเปรียบใครในพิกัดนี้นะคะ
ก็เตรียมที่จะวางแผนผลักดันต่อไปให้เป็นแชมป์โลกพ่อลูกคู่แรกของไทยให้ได้ค่ะ นอกจากคู่เอกแล้วนะคะ
ก็ยังมีมวยคู่ยักษ์สองร้อยปอนด์ค่ะระหว่างมุฮัมมัดฟาคานจากมาเลเซียนะคะ
เจอกับเล็กซันเดอร์บาจาวาจากอินโดนีเซียไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะ
ในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ